มูลนิธิสงเคราะห์เด็กและมูลนิธิแม็กซแฮปปี้แฟมิลี่ค่ะ
ออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ภายใต้โครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีนะคะ
ให้บริการด้านทันตสุขภาพแก่เด็กค่ะ
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยที่โรงเรียนวัดศรีวิชัยจังหวัดชายนาฏนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่น้องนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่๑
ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามกว่าสองร้อยคน
ของโรงเรียนวัดศรีวิชัยจังหวัดชายนาฏ
มาเข้าคิวรับบริการทันตทันตกรรมในโครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมีค่ะ
โครงการนี้เป็นความร่วมมือของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาติไทย
และมูลนิธิแม็กแฮปปี้แฟมิลี่
พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องอีกหลายองค์กรเลยนะคะ
บรรดาคุณหมอฟันเจ้าหน้าที่มืออาชีพทั้งภาครัฐภาคเอกชน
บางท่านเนี่ยเกษียณอายุไปแล้ว
แต่ก็มาเป็นอาสาสมัครช่วยงานแบบฟรีเลย
หวังจะให้น้องในพื้นที่ต่างจังหวัดมีสุขภาพฟันที่ดี
แล้วก็เข้าถึงบริการทันตกรรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะ
โดยหม่อมราชวงศ์จิยากรอภากรเสสเวช
กรรมการผู้อำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็ก
และมิสเตอร์เฮสเตอร์ชิล รองประธานกรรมการมูลนิธิแมคแฮปปี้แฟมิลี่

บอกว่าหน่วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่ภายใต้โครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี
เป็นหน่วยรถที่อำนวยความสะดวกให้เด็กในถิ่นธุรกันดาลสามารถเข้าถึงบริการ
รวมทั้งได้รับความรู้ในการป้องกันและรักษาสุขภาพฟันค่ะ
ซึ่งจะให้บริการทั้งอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนเคลือบหลุมร่องฟันและเคลือบฟูอะไรด้วย
แต่ละครั้งที่ออกให้บริการจะมีโต๊ะทำฟันเป็นจุดๆแบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะแล้วก็ยังมีรถทันตกรรมเคลื่อนที่
ซึ่งภายในนะคะก็ตกแต่งอย่างสวยงามเพื่อให้เด็กๆที่เข้ารับบริการนั้นรู้สึกผ่อนคลายขณะทำฟัน
ประหนึ่งว่าย้ายคลินิกทำฟันที่ทันสมัยและครบวงจรที่สุดมาไว้ในรถเลยนะคะ
โดยตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น
ได้ออกให้บริการด้านทันตสุขภาพกับเด็กในพื้นที่ห่างไกลแล้วทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด รายค่ะ
แล้วก็ยังเตรียมต่อยอดโครงการนี้ขยายไปยังจังหวัดอื่นทั่วประเทศในอนาคต
เพื่อลดช่องว่างในการเข้าถึงบริการด้านทันตกรรมของเด็กในพื้นที่ห่างไกลกันด้วยล่ะค่ะ